คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ดีต่อใจมากๆเลยเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอข่าวนี้นะคะก็เลยกลายเป็นที่มาตอนนี้เนี่ยยอดคนทำบุญจองกฐินเนี่ยทะลุกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว
คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวว่าเจ้าอาวาสวัดท่ามะเฟืองที่ราชบุรีค่ะท่านร่ำไห้คือน้ำตาเนี่ยอาบแก้มเลยเพราะไม่มีใครไปจองกฐิน
ก็เลยทำให้ลักษณะแบบนี้การที่ไม่มีคนไปจองกระถิ่นนั่นแปลว่าพระลูกวัดเนี่ยจะต้องขาดพรรษาถูกไหมฮะ
หลังจากที่เรานำเสนอข่าวนี้แล้วปรากฏว่าตอนนี้ยอดเงินบริจาคของทางวัดกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ทำไงอะ
ดีใจค่ะพอรู้ยอดนะคะพากันไปรำแก้บนที่สาราวัดจำนวนสามรอบ
แล้วตะโกนแบบนี้ยี่สิบล้านแล้วจ้ะยี่สิบล้านแล้วจ้ะ เออเนี่ย โอ้โห
สนุกสนานกันแบบนี้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
โอ้โหคุณปุ้ยเสียงเพลงดังรั่นวัดเลยอะ เออนี่นะสนุกสนานคลึกคลื้นนะ
เปลี่ยนอารมณ์เลยก่อนและหลังการนำเสนอข่าวนะคะ
เงียบและวันนี้สามสิบตุลาคมคือกำหนดวันที่ทางวัดจะมีการจัดงานบุญกฐิน
ครับ ซึ่งทางคณะกรรมการวัดได้มีการจัดเตรียมสถานที่เนี่ยคุณผู้ชม
งเต็นต์นำโต๊ะเก้าอี้มาตั้งเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมงาน
อกจากนี้ยังมีร้านค้ากว่าห้าร้อยร้านค้าค่ะ
มาร่วมออกงานงานบุญครั้งนี้ด้วย คุณกิติโค้ถาวรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
แล้วก็เป็นกรรมการวัดบอกจริงแล้วนะคุณนักข่าวเชื่อไหม
ยังมีร้านค้าติดต่อเข้ามาออกร้านไม่ขาดสายเลยมากกว่านี้อีก
แต่ต้องปฏิเสธไปเพราะสถานที่มันมีจำกัดมันไม่พอ
นอกจากนี้นอกจากร้านค้าต่างแล้วยังจะมีรถแห่คณะเฉิดสิงโต
ม้าเทียมเกวียนวัวเทียมเกวียนเข้ามาร่วมในขบวนแห่ด้วย
ยิ่งใหญ่ไปเลยอะ เออมันดีต่อใจมากอะค่ะ มันดีมากนะ
นอกจากนี้ทางคณะกรรมการวัดยังบอกด้วยนะคะว่างานนี้เนี่ยแท็กพระรันยู
ศิลปินดาราชื่อดังก็ติดต่อบอกว่าจะมาร่วมงานกระถิ่นในวันนี้ด้วย
โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่างทองที่ราชบุรีเนี่ยนะคะ
ขอความร่วมมือคนที่จะไปงานบุญกระถิ่นช่วยสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ก่อนเข้าวัดเพราะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จริงๆอยากจะขอบคุณนักข่าวในพื้นที่นะ
ใช่ ค่ะ ที่ทำข่าวนี้มาให้เราได้อ่านกัน ทำให้วัดได้เงินกันไปกระถินเนี่ยยี่สิบล้านอะ
จริงค่ะ บอกบุญกันร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ปลื้มใจจังเลย
เรื่องบุญก็ต้องทำนะฮะเรื่องตัวเลขก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมติดตามถ่ายทอดสดหน้าจอของเรา
บ่ายสองโมงเป็นต้นไปแต่ใครที่ยังไม่มีอะไรในใจผมพาไปไหว้ขอโชคลาภกันก่อนดีกว่า
นะฮะไปดูกันเลยครับนะไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อนนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านเป็นพันคนเนี่ยนะแล้วก็มีตัวแทนหน่วยงานรัฐผู้นำชุมชน
ศิษยานุสิตต่างพากันไปร่วมพิธีทอดกระถิ่นวัดบ้านไร่
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเดิมก็ไปวัดหลวงพ่อคูณนี่แหละครับ
นะฮะเมื่อวานเนี่ยนะก็มียอดเงินกระถิ่นร่วมสมทบทุนในการสร้างกุฏิสงฆ์
ไปจดเลขยอดกระถิ่นนะฮะ
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อว่าเลขยอดกระถิ่นนี่แหละ
มันจะเป็นกุศลแรงนะฮะแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในที่นี่เขาไม่ใช่ขันหรืออ่างน้ำมนต์นะ
โอ่งน้ำมนต์ เป็นโอ่งน้ำมนต์เล็กๆนะฮะก็ส่องไปส่องมาแล้วแต่จะมองเอาย้ำแบบนี้
ยอดกระถิ่น สองล้านสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ